ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์อุ้มผู้ต้องหา
คดียาเสพติดไปรีดเงิน
มีเกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับชุดสืบสวนของตำรวจที่ชนบุรีเนี่ย
ยังหนีอีกสองนะครับสามคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นายประกอบเกียรติแสงแพรวพราวอายุยี่สิบแปดนายสุขใจห่อทองคำอายุสามสิบสี่นะฮะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นอดีตทหารเรือนะครับอีกสองคนคือนายนัทพลตรีสุวรรณอายุ
แล้วก็นายสมพงศ์จันดวงอายุสามสิบเก้า สองคนนี้หลบหนีอยู่กำลังตามตัวนะครับ
ที่ถูกจับเนี่ยก็เพราะว่าชุดสืบสวนของตำรวจที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยได้รับแจ้งจากทางตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนของสภ.เมืองพัทยาสาขาโค้งดงตาล
บอกว่ามีผู้ชายอ้างตัวเป็นตำรวจชุดปราบรามยาเสพติดของภูธรจังหวัดชลบุรี นะไปกระทำกับทางกลุ่มผู้เสียหายเขา
ก็เลยประสานข้อมูลจากร้อยเวรเจ้าของคดีจนรู้ว่าเอ้าพวกนี้เนี่ยไปทำแบบนี้นะฮะ
แต่ทางรายงานเนี่ยบอกว่าแก๊งนี้เนี่ยเขาก็ ถูกตั้งขึ้นมา เป็นชุดปราบปรามยาเสพติดที่ตั้งขึ้นมาใหม่อะไรด้วยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มของคืนวันที่สามสิบสิงหาคมนะครับ มีผู้เสียหายเป็นผู้หญิงสองคนนะ
สมมุติว่าชื่อสมฤทัยกับนันทิชาก็แล้วกันเธอบอกว่าตอนนั้นขี่จักรยานยนต์ไปที่ซอยสามถนนจอมเทียน
แล้วเห็นกลุ่มชายชะกันแต่งตัวคล้ายตำรวจกำลังวิ่งไล่ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่พวกเธอก็หยุดรถ
แล้วผู้หญิงคนนี้วิ่งตรงมาหาตรงเธอ ก่อนจะมีถุงสีขาวตกใส่เท้าของนางสาวสมฤทัยหนึ่งถุง
แล้วกลุ่มผู้ชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจเนี่ยหยิบถุงพลาสติกนี้ขึ้นมาแล้วก็ถามสองคนที่เขาขี่จักรยานยนต์ผ่านมาว่าเป็นของใคร
ก่อนหน้านี้พาขึ้นรถกระบะในรถกระบะมีผู้ชายอีกสองคนอยู่ในรถเป็นคนไทยถูกคุมตัวอยู่ก่อนแล้ว พอขึ้น
ไปบนรถกลุ่มชายชะกันพวกนี้ก็พาทั้งหมดเนี่ยคือให้หมอบลงก่อนนะแล้วก็ใช้ผ้าคลุมตลอดทางนะครับ
แล้วพาไปสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นบ้านของหนึ่งในกลุ่มชายชะกันที่เป็นผู้ต้องหา
พอไปถึงเนี่ย เธอบอกว่าเธอถูกเอาไปขังในกรงสุนัขขนาดใหญ่
ซึ่งมุงหลังคาสังกษีนะฮะแล้วก็ถูกเรียกเงินนะ
คือพวกที่ถูกจับทั้งหมดรวมห้าคนเนี่ยคนที่จับมาเขาเรียกเงินห้าหมื่นบาท
ค่ะ แต่ชายชะกันพวกนี้บอกว่าอ้าวเห็นใจนะสงสารลดให้เหลือสี่หมื่นบาท
นะสุดท้ายไม่มีให้ก็ถูกขังต่อนะจนเที่ยงของวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
ทางสมฤทัยกับนันทิชาเขาบอกว่าเขาก็ไม่ไหวแล้วอยากให้ปล่อยตัวนะ
กลุ่มชายชะกันพวกนี้ก็มาต่อรองอีกรอบนึงบอกเอางี้เฉพาะสองคนนี้เนี่ย
เอาคนละแปดพันก็แล้วกันสองคนหมื่นหก แล้วก็ให้เลขบัญชีมา
นางสาวสมฤทัยก็เลยโทรหาสามีให้โอนเงินมาให้แล้วกลุ่มพวกนี้ก็เลยขับรถไปส่งที่บ้าน
ส่วนที่เหลืออีกสามคนที่ถูกจับมาด้วยกันเนี่ยตอนนี้ไม่รู้ว่าถูกรีดเงินไปเท่าไหร่
หรือว่าได้รับการปล่อยตัวหรือยัง เราก็เลยโทรไปถามหนึ่งในผู้เสียหายนะฮะ
ที่ถูกอุ้มตัวไปนะคือเธอบอกว่าเธอก็พูดตรงนะยังไม่ค่อยกล้าให้ข้อมูลเท่าไหร่
นะฮะที่คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราโทรไปคุยด้วย ถามถามเรื่องที่เกิดขึ้นเฉยๆว่ามันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย อ๋อค่ะตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเล่าอะไรอะค่ะ ขอให้เคลียร์จบจบก่อนนะคะ เหรอคือคือเขาเขาจะเขาจะเขาจะต้องเคลียร์กับเราเหรอ
ส่วนที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นซอยสามจอมเทียนนะครับ จุดที่สมฤทัยกับนันทิชา
บอกก็ขี่จักรยานยนต์แล้วไปเจอพอดีก็ถูกอุ้มไปรีดเงินเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ คือความจริงก็ไม่ได้เปลี่ยวอะไรมากนักนะ
แต่ช่วงกลางคืนอาจจะเปลี่ยวก็ได้ลองฟังชาวบ้านแถวนี้หน่อยนะฮะ มันก็มีตำรวจลงหลายอะมันก็ลงเกือบทุกอาทิตย์อะ อืมบอกกับห้องกับบุหูว่าเขามาอุ้ม
คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลองไปตรวจสอบบ้านที่ผู้เสียหาย
เขาบอกว่าถูกเอาไปขังเอาไปรีดเงินเนี่ย
คือจุดที่เจอกลุ่มชายชะกัน
มาจับตัวไปเนี่ยคือซอยจอมเทียนสามซอยสามจอมเทียนนะแต่ว่าบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยอยู่ซอยยี่สิบห้า ห่างกันสิบเอ็ดกิโลเมตรนะฮะคือบ้านหลังนี้นี่ปิดมิดชิดนะครับ
ก็มีลักษณะเป็นเพลิงเป็นเล้าไก่ด้วยนะแต่ยังไม่เห็นกรงขนาดใหญ่อย่างที่ผู้เสียหายเขาเล่าเอาไว้นะครับ ได้คุยกับแม่กับน้องสาวของหนึ่งในผู้ต้องหานะครับก็คือนายสันติเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้บอกว่าคืนวันเกิดเหตุไม่ไม่รู้ว่าไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ ส่วนสิ่งที่ลูก

ภาษานอน ใช่ ภาษาต้องหลับหกโมงเย็นทุกวันเพราะถ้าไม่หลับหกโมงเย็นแล้วโรคหัวใจความดันมันขึ้น เบาหวานมันขึ้น ภาษานอน นอนตั้งแต่เย็นใช่ไหมครับป้า อืมเราได้ยินเสียงได้ยินอะไรไหมครับป้าคืนนั้น ภาษากินยาแล้วไม่ได้ยินอะไรละ ลูกเราเนี่ยเคยพาคนมาที่บ้านกันบ่อยไหมตอนนั้น ไม่มีอะ มีแต่พวกมาเลี้ยงไก่ เราเชื่อไหมลูกลูกเราจะทำอย่างนั้นจริงๆอะป้า
ขณะที่เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาชุดสืบสวนแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐาน
แล้วพาไปสอบเนี่ยนะครับก็เป็น พื้นที่ที่เป็นบ้านไม่มีเลขที่
ในซอยทุ่งกลมตานหมันยี่สิบห้าซอยสี่ที่หนองปลือนะฮะ
เป็นพื้นที่ให้เช่านะฮะเช่ารายปีเนื้อที่สักสองร้อยตารางวานะครับ
มีซุ้มไก่นะแล้วก็มีลักษณะเป็นห้องพักมีเจอกรงสุนัขด้วยนะครับ
เป็นเหล็กขนาดกว้างสักสามเมตรยาวประมาณสามเมตรอยู่หลายโครงด้วยกัน
สุนัขพิษบูอีกสามตัวค่ะนี่ตรงนี้นะฮะ
นายสันติหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยถูกคุมตัวไปด้วยนะครับ
ที่ผู้เสียหายสองคนยืนยันว่าถูกจับมานะครับ
ตอนนี้จอดอยู่ที่วัดทุ่งกลมตานหมันนะครับห่างจากบ้านเกิดเหตุประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจพวก พิสูจน์หลักฐานพวกรอยนิ้วมืออะไรต่างเอาไปประกอบสำนวนคดีนะครับ
ทางตำรวจเนี่ยบอกว่ากลุ่มผู้ต้องหาทั้งห้าคนไม่มีใครเป็นตำรวจนะครับ
ไม่มีอำนาจหน้าที่ในการจับกลุ่ม พฤติกรรมที่ทำลงไปถือว่าเป็นอันตรายกับประชาชนในพื้นที่มาก
ขณะนี้ทั้งหมดถูกออกหมายจับสี่ข้อหาคือแสดงตนเป็นเจ้าพนักงาน
กระทำการเป็นเจ้าพนักงานโดยตนเองมิได้เป็นเจ้าพนักงานที่มีอำนาจกระทำการนั้น
ข้อหาร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ข้อหานวงเหนียวกักขังผู้อื่นหรือกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพ
และข้อหาร่วมกันกันโชคทรัพย์
จากข้อมูลตำรวจติดตามตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีได้แล้วอีกคนนึงนะครับ
เหลืออีกคนนึงที่ยังตามตัวอยู่นะครับ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบเชิงลึกว่าพฤติกรรมของผู้ต้องหาทั้งสี่คนเนี่ย
มีตำรวจคนไหนเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่า ค่ะ
หรือว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นถึงไปอ้างตัวเป็นตำรวจแล้วก็ไปจับไปรีดเงินเขาได้ขนาดนี้